เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีของหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีที่จังหวัดลำปาง ค่ะ
แม่เขาก็ออกมาร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่เป็นประธานอยู่นะครับ
บอกว่าลูกสาวเนี่ย บอกว่าจะไปธุระนะที่จังหวัดพยาวอยู่ที่ลำปางนะครับหายไปคืนนึง
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมีอดีตผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดตากนะโทรศัพท์มา
บอกว่าเนี่ยลูกสาวอยู่กับเขานะก็เลยบอกให้พามาส่ง
หลังจากนั้นก็พบภาพว่าลูกสาวเนี่ยอยู่ในโรงแรมอยู่บนเตียงนอนกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ลูกสาวพอรู้ว่าแม่รู้เรื่องแล้วภาพถูกโพสต์ในสังคมออนไลน์ รับไม่ได้นะครับ
กินยาฆ่าแมลงหวังฆ่าตัวตาย ก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ ใช่ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไปดูเรื่องความคืบหน้าด้านคดีก่อนนะครับ
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แล้วก็ครอบครัวของหญิงสาววัยยี่สิบสองปี
เดินทางไปพบพันธุ์ตำรวจเอกไกรสิทธิ์พรมปฏิมา
ภูมิกับการสพเมืองลำปาง
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้เสียหายหญิงสาวคนนี้ถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก
กับพวกลวงไปข่มขืนที่โรงแรม
ถ่ายภาพโพสต์ลงสังคมออนไลน์จนอับอายทนไม่ไหวกินยาฆ่าแมลงหวังฆ่าตัวตาย
ญาติบอกว่าตอนที่เกิดเหตุไปแจ้งความแล้ว
ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวัน
แต่ตำรวจชี้แจงไปแล้วบอกว่าบอกให้ไป
ให้ผู้เสียหายที่บรรลุนิติภาวะแล้วเซ็นยินยอมมาก่อน
ตามหลักของคดีแต่ว่าญาติก็หายไปเลย
อาจริยะเปิดเผยหลังหารือกับทางตำรวจนะครับ
บอกว่าทางชมรมมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายในโรงแรมที่เกิดเหตุ
รายชื่อเบอร์โทรศัพท์ของบุคคลที่จองห้องพักสามคน
แต่ยังต้องตรวจสอบก่อนว่าทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยขนาดไหน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสามารถยืนยันตัวบุคคลต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคน แล้วก็
ออกหมายเรียกอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำ
ขณะที่ลุงของหญิงสาววัยยี่สิบสองปีบอกว่า
ญาติยังติดใจหลายประเด็นที่เกิดขึ้น
ทำคดีนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ไปแจ้งความ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่รับแจ้งให้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น
ให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนไหมครับหรือว่าคนเดิมอยู่ครับ
พนักงานสอบสวนจริงๆก็อยากจะให้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนเป็นคนอื่นเนาะเพราะว่า
พูดก็พูดก็คือว่าคืออย่างพี่กับผมพี่กับผมเคยแบบไม่เข้าใจกันแล้วถ้าเรายังจะต้องมาให้พนักงานสอบสวนคนเดิมสอบเหมือนเดิม มันการสอบสวนเนี่ย
แต่ไม่ผมพูดตรงๆว่ามันไม่ดีอะนะครับเมื่อวานผมก็เรียนท่านผู้กำกับไปแล้วท่านก็ ว่ารับปากว่าท่านจะเปลี่ยนพนักงานสอบสวนให้ ญาติญาติเขาก็ขอให้ตำรวจมาคุ้มครองความปลอดภัยด้วยนะ
เพราะว่าหวั่นเกรงอิทธิพลของกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับนายอัจฉริยะก็เดินทางไปเยี่ยมอาการของ
ก็ไปสอบถามความคืบหน้าของคดีด้วยนะฮะซึ่งเธอเองก็อาการสุดหนักนะ
แต่ก็ยังสามารถสื่อสารกับคนในครอบครัวแล้วก็นายอาชิริยะได้
ด้วยการเขียนข้อความแล้วก็พูดเล็กน้อย
อัจฉริยะบอกว่าที่สื่อสารกันได้เนี่ย
ก็ได้ทราบความจริงจากปากของหญิงสาว
วัยยี่สิบสองปีคนนี้นะครับ
บอกว่าเรื่องราวที่แท้จริงวันเกิด

ขึ้นรถตู้ไปพบกับอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ โดยติดต่อผ่านกันทางเฟซบุ๊กเพราะต้องการไปซื้อยาสมุนไพรจากอดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้
จากหญิงสาวมีอาการเจ็บป่วยจากโรคปวดหลัง
ก็นัดเจอกันเพื่อรับยาสมุนไพรในตัวเมืองลำปาง
แต่กลับถูกอดีตผู้ใหญ่บ้าน
อุบายลวงไปทานข้าวในเขตตัวเมืองลำปาง

โดยเหยื่อบอกว่าถูกเรื่องละเมิดทางเพศ

ผู้ชายอีกสามคนที่เจอกันนั้นเจอทีหลัง

ตอนที่นายอัชริยะไปสอบถามความคืบหน้าของคดีนะครับ
แล้วล่าสุดนั้นก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าก่อนที่จะเสียชีวิตลงตอน สิบเก้านาฬิกาเนี่ย หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ อาการทรุดหนัก
แล้วก็ได้บอกกับเขาว่าขอให้เอาตัวคนทำผิดมาลงโทษให้ได้
น้องประชาชนครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับ
ที่ วันนี้นะครับ สาวม้ง ที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ได้เสียชีวิตลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ที่โรงพยาบาล จังหวัดลำปางนะครับ
ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของญาติพี่น้องนะครับทั้งหมด
ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าทางชมรมวิทยากรรมนะครับ
จะช่วยเหลือดูแลคดีนี้ให้กับ ชาวมงค์นะครับ

เราก็ทราบอยู่แล้วว่า สาวมงค์คนนี้นะครับ

เพราะจากการที่เราได้พูดคุยกับแพทย์นะครับ
พบว่าอวัยวะภายในนะครับถูกทำลายไปอีก

ในการเอาผิดผู้ใหญ่บ้านนะครับ

ซึ่งต้อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับของสาวม้งในวันนี้นะครับ

ก็เป็นเรื่องที่นะครับเราไม่อยากให้เกิดขึ้น
ซึ่งวันนี้ผมเองก็ มาเฝ้าดูแลน้องเขา
อยู่ในช่วงของวินาทีที่น้องเขานะครับสิ้นใจ
ก็เรื่องคดีความก็ต้องเดินหน้ากันต่อนะฮะ
เพราะว่าถ้าถูกข่มขืนอย่างที่น้องเขาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยข้อหาก็ถือว่าหนัก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ